นางคู่นี้กันบ้างนะคะยูโรแล้วก็ทิสาค่ะ
ละครเนี่ยเข้มข้นเล่นด้วยกันเข็มซ่อนปลาย

ฟาดฟันในจอแบบเอาเป็นเอาตายคุณผู้ชมค่ะ
แต่หลังฉากมันมีมุมที่แบบน่ารักนะ

นุ่นวรนุษย์บูมกิดกล้องที่สายูโร
ตีป้อมกันไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ

ในกองและที่สาในฐานะน้องใหม่ในวงการเกมเนี่ย

ยูโรเขาเมาที่สามแบบซึ่งซึ่งหน้ากันเลยเดี๋ยวไปฟังค่ะ

เขาจะไม่มีสะบดหรืออะไรสักคำเลยนะ
เขาจะอุ๊ยมันฆ่าเราแล้วมามาช่วยเราหน่อยมาช่วยเราหน่อย

โดนไล่ฆ่าไม่นะไม่นะไม่นะอย่าอย่า

เกือบทุกคนพี่พล พี่บูมผู้จัดปวดหัวมาก

นักแสดงไม่ตั้งใจเล่นแต่เกม

โอ้โหสะบดเลยทีนี้

ถ้าเวอร์ชันธิสาก็แบบว่าเอ้ยอย่านะอย่าตีป้อมเขา

เอ็นดูอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ